ชมค่ะคืนนี้ทั้งฮาโลวีนทั้งลอยกระทง
ใครที่ยังไม่รู้ว่าเราจะไปลอยกระทงที่ไหน
วันนี้ดิฉันมีมาแนะนำด้วยนะคะ
ใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรืออยู่ในจังหวัดปฐุมธานี
ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปเที่ยวงานประเพณีลอยกระทง
ที่วัดแห่งนี้กันค่ะวัดดอนใหญ่
จะสวยงามขนาดไหนล่ะคะคุณตามไปดูเลยค่ะ
คืออันนี้เรานำภาพถ่ายตอนค่ำคืนของเมื่อวานมาให้ดูนะ

คุณดูสิมีการประดับประดาตกแต่งไฟไว้ที่วัดสวยงามมาก
วัดนี้ก็คือวัดดอนใหญ่อยู่คลองแปดอำเภอลำลูกกา
จังหวัดปฐุมธานีนี่เองครับดูนะคะมองไปทางไหนก็สวยงาม
ระยิบระยับเต็มไปหมดโดยเฉพาะที่บริเวณรอบอุโบสถเงิน
นี่คุณภาพนี้สวยมากคือมีการตกแต่งไฟ
สวยงามมากเป็นพิเศษประดุดดั่งวิมารแก้วบนสวงสวรรค์เลยจ้า
สวยจริงค่ะแล้วทั้งหมดนี้ก็เตรียมความพร้อมให้
เหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มาร่วมกันสืบสารประเพณี
ลอยกระทงลอยประทีบแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชน
เล็งเห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาด้วย
รวมถึงได้เป็นการน้อมรำลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะ
ก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา
เอาเป็นว่าใครอยากจะไปชมบรรยากาศสวยของอุโบสถเงิน
บรรยากาศที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจสวยงามแบบนี้
ไปจนถึงการร่วมประเพณีไทยโบราณด้วยการลอยกระทงนะ
เชิญชวนเลยไปกันได้ที่วัดดอนใหญ่คลองแปดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ทางวัดแอบบอกมาว่า คืนนี้ จัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบวิบวับเปิดไฟสวยงามยิ่งใหญ่กว่าบรรยากาศที่เอามาเรียกน้ำ ย่อยกันแบบนี้อีก ว่า อืม โอ้โฮเอออ้าว
ผมว่าหลายวัดนะตอนนี้หลายพื้นที่ด้วยเขาก็จัดงานวัด
อย่างแถวบ้านผมวัดราชประเขาเขาก็จัดงาน
วันนี้วันนี้จะพาแม่ไปเดินงานวัดเพราะว่าอะไรรู้ไหม

ใช่แล้วก็มีลำไยหายทองคำมาด้วย
คุณอยากดูแหละไม่ใช่แม่คุณหรอกอันนั้นน่ะ